เกิดขึ้นกลางถนนในพื้นที่อายุทยาเลยนะครับ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคือหมดเรี่ยวหมดแรง

แล้วก็นอนฟุบอยู่กลางถนนเลย
ชาวบ้านต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบนะครับ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า

แต่ว่าออกมาหาซื้อของ

ไปดูตอนเจ้าหน้าที่ไปช่วยนะครับ
โอ้โหนี่แหละฮะ

หายใจไม่ออกพยายามนอนที่จะหายใจอยู่

ก็ผู้ชายคนนี้นอนรับการช่วยเหลือ

อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ

เขาบอกว่าเขาชื่อวรรณยูอายุยี่สิบเจ็ดปี
ก่อนหน้านี้คือป่วยโควิดสิบเก้ามาระยะหนึ่งแล้วนะครับ
แล้วก็ตอนนี้มีอาการหายใจไม่ออกแน่นหน้าอก
อยากได้ถังออกซิเจนและขอน้ำดื่ม

ลุกไม่ขึ้นเลยแต่ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่กำลังจะพยายามช่วย

แล้วก็อาการเขาบอกว่าเริ่มดีขึ้นแล้ว
ลุกขึ้นเองได้หลังจากนั้นเขาก็ลุกขึ้น
แล้วก็ไปขึ้นรถของเจ้าหน้าที่
เพื่อนำตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้มีการสอบถามกับชาวบ้านแถวนั้น
ชาวบ้านแถวนั้นนะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่งคือเป็นคนที่
เอาข้าวเอาของไปให้ผู้ชายคนนี้เอาไปส่ง
เพราะว่ารู้ว่าผู้ชายคนนี้กับภรรยานะคุณนะ
คือติดโควิดสิบเก้าทั้งคู่นี่ภรรยาของเขานะครับ
ติดทั้งคู่แล้วก็ชาวบ้านกับผู้นำชุมชนบอกว่าอย่าออกมา
อย่าออกมานอกบ้านขอให้กักตัวนะครับ
ทีนี้มาเจอผู้ชายคนนี้กลางถนนกำลังขี่มอเตอร์ไซค์

ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังมาดื่ม
แล้วก็กลับเข้าบ้านและสักพักหนึ่งก็ออกมาอีก
แล้วก็มาขอความช่วยเหลือบอกหายใจไม่ออก
จากนั้นทิ้งรถจักรยานยนต์แล้วก็ล้มอยู่กลางถนนแบบนี้

ก็แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปแจ้งตัวภรรยาของผู้ชายคนนี้ด้วย
ตัวภรรยาก็เดินออกมาจากบ้านเหมือนกันมาดู

ภรรยาก็คือนางสาวปรานีอายุสามสิบเอ็ดปี
เล่าให้ฟังบอกว่าสามีป่วยโควิดสิบเก้ามาเจ็ดวันแล้ว

แล้วก็กักตัวอยู่ที่หอพักใกล้จุดเกิดเหตุตรงนี้

ส่วนช่วงค่ำเธอเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัว
พอออกมาจากห้องน้ำเอ้าไม่พบสามี
แล้วก็เลยเดินออกมาตามหานะครับ
กระทั่งมาเจอว่านอนหายใจไม่ออก
ลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ตรงถนนตรงนี้

กินเหล้ามาหรือเปล่าแต่ตัวสามีบอกไม่ได้กินเหล้า

แล้วทีนี้พอกลับมาแล้วก็ดื่มเสร็จมันแน่นหน้าอกมาก
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาขอความช่วยเหลือ
แต่ทีนี้มันไม่ไหวก็เลยต้องล้มกลางทางแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่

ส่วนพี่ที่เขาเหมือนเป็นผู้นำชุมชน

ก็เล่าให้ฟังนะครับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะเป็นมาเจ็ดวันแล้วทั้งคู่นะฮะ